คุณผู้ชมคะไปดูที่แห่งนี้หน่อยค่ะ

เขามีเสาไฟหรูหลาสวยงาม
ต้นละเป็นแสนแสน ใช่ เป็นแสนเลยเหรอ

พอมันตกกลางคืนมืดเลยทีเดียว

ไฟมันจะส่องสว่างสวยขนาดไหนอ้าวไม่มีค่ะ

ก็เป็นเสาจริงค่ะเสาไฟแต่ไม่มีไฟนะ
เออคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักละสินะคะ
เขาบอกถนนเส้นนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย

แต่ตอนค่ำค่ะพอมันเริ่มมืด
แม้ว่าจะมีเสาไฟฟ้าสวยงามปานนี้แต่ว่าไม่มีไฟค่ะที่ส่องสว่าง
ดังอย่างปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาเลยเอาไปโพสต์
แล้วตั้งข้อสงสัยแบบนี้ว่าเสาไฟงามกลางวันแต่ดับสนิทกลางคืน
เขาบอกว่างบประมาณเนี่ยต้นละเกือบแสน
ต้นแล้วเนี่ย นับไปสิสิบสองนักศัตริย์ไง
โอ้ สิบสองต้นก็เท่าไหร่ล่ะคะเออเป็นล้านนะคะ
ปรากฏว่าวันนี้เสาไฟนะคะตลอดเส้นทางเขาบอกโอ้โห
ไม่มีแสงสว่างแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจริงๆเพราะไม่ใช่แค่คนที่มาออกกำลังกาย
แต่ต้องสัญจรไปมามันอันตรายมาก
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่รอช้านะคะลงพื้นที่ไปดูกันหน่อย
ไปสอบถามชาวนครศรีธรรมราชที่ใช้บริการหรือมาใช้สวนสาธารณะตรงนี้
หรือใช้ถนนเส้นนี้เขาบอกแบบนี้นะคะว่าเนี่ยอย่างนักปั่นจักรยานคนนี้
เขาบอกใช้เส้นทางทุกวันพอตอนค่ำมืดมืดเนี่ย
มันมืดเป็นระยะทางกว่าสองกิโลเมตรแล้วมันอันตรายจริงจริง
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ขับรถผ่านมาหรือคนที่มาออกกำลังกายสัญจรเส้นทางนี้ค่ะ
อยากจะแจ้งให้หน่วยงานต่างมาแก้ไขให้หน่อยค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราล่าสุดมีการรายงานเข้ามานะคะว่าก่อนหน้านี้
ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขามีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นโยธาผังเมืองต่างๆเลยนายกเทศมนตรีเนี่ย
ให้เข้ามาหารือเพื่อแก้ไขแล้วนะคะก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ย
จะแก้ไขได้ไหมแต่ทีนี้เนี่ยทางอบจแล้วก็เทศบาลเนี่ย
เขายืนยันแบบนี้นะสิว่าเขาไม่สามารถจัดงบประมาณมาดำเนินการได้
ทำไมล่ะ เออเขาตอบว่าเพราะว่ามันเป็นพื้นที่นอกความรับผิดชอบ
และมีหน่วยงานรับผิดชอบที่ชัดเจนอยู่แล้วซึ่งหน่วยงานนั้นคือ
กรมชลประทาน ตอนนี้ทางอบจก็เลยจะต้องมีการรับถ่ายโอนมาอยู่ในความรับผิดชอบอ๋อ
เพื่อจัดงบประมาณมาดูแล ผู้ว่านะคะของนครศรีธรรมราชค่ะ
สั่งการเร่งด่วนค่ะให้ดำเนินการเรื่องนี้คาดโทษไว้ด้วย
ถ้าไม่แก้ไขจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ
สอบเถอะครับสอบถึงเรื่องของการใช้งบประมาณในการจัดสร้างด้วยต้นเป็นแสน
นี่มันคุ้มค่างบที่ใช้ไปหรือเปล่าแต่แสงสว่างไม่มีเนี่ยนะ
เป็นร้อยร้อยต้นทีเดียวนะครับขึ้น